สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณ บุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายงานเมื่อสักครู่
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ราย เก้า รายอยู่ที่เชียงราย
นำเข้าทางนั้นนะครับกลับมาจากต่างประเทศ
แม้ว่าไม่อยากให้เกิดความตื่นตระหนก แต่ว่าวันนี้ สื่อมวลชนหนังสือพิมพ์
เขาให้ความสำคัญกับข่าวนี้กันมากท่านลองดูหัวข่าว
หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้สิครับ คนกทมผวาโควิดระบาด
พบสองรายมาจากพม่า แก๊งท่าขี้เหล็กป่วย ยี่สิบเก้า คน
เปิดไทม์ไลน์โควิดสองคนกรุงติดจากท่าขี้เหล็ก
ตรวจพบหลัง ขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพ แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง
ยังไม่ระบาดรอบสอง หมอทวีสินโผล่นำทีมแถลงเผยเจ็ดจังหวัด
พบผู้ป่วยยังปลอดภัยยังควบคุมสถานการณ์ได้
แต่ว่าประเด็นที่ยังน่ากังวลก็คือว่าขณะนี้ คนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่โรงแรม
วันจีวันท่าขี้เหล็ก ยังติดค้างกลับมาไม่ได้จำนวนหนึ่ง
ตัวเลขยังไม่ชัดว่าเท่าไหร่ กลับไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ตอนไปเนี่ย
เข้าเมืองผิดกฎหมาย แล้วตอนนี้โรงแรมเขาปิด
ทำมาหากินไม่ได้ไม่มีรายได้ เขากักตัวอยู่ที่โรงแรม
แต่คนที่เป็นห่วงซ้ำซ้อนก็คือว่าระหว่างท่าขี้เหล็กกับเชียงราย
มีลำน้ำรวกลำน้ำสายเป็นลำน้ำเล็ก
แล้วมีตั้งหลายจุดที่ข้ามไปข้ามมากันได้มีประมาณสิบท่า
ถ้าคนเหล่านี้หลบหนีเข้ามาอีก ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันที
ฉะนั้นสถานการณ์ชายแดนเชียงรายตอนนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ทำงานหนักเลยครับประชุมกันทุกวันกระทรวงมหาดไทยก็เน้นย้ำไปตลอด
นายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำไปตลอดตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
อยู่ในสายกับผม คุณประจนปรัชกุล อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าครับ ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ครับ
ตัวเลขครับครับตัวเลขในมือผู้ว่าเนี่ยคนที่อยู่ท่าขี้เหล็ก
ทั้งที่ไปทำงานโรงแรมวันจีวันไปทำมาหากินที่ติดค้างอยู่เนี่ย
ประมาณเท่าไหร่ ครับเอ่อขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ครับ
ผมเพิ่งแถลงข่าวที่จังหวัดสักครู่เนี่ย
แล้วก็ จะรีบมารับสายท่านมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ ครับครับครับ
วันนี้นะครับ ผมได้ประสานกับผู้ว่าราชการท่าขี้เหล็ก
ประสานกันโดยตรงโดยเขาจะมีทีมประสาน
เขาเรียกว่าชุดประสานงานชายแดน นะครับอยู่พื้นที่ครับ
ได้วีดีโอคอลคุยเขาแล้วก็ร่ำเขาก็แปลมานะ
เรามีความเห็นตรงกันตรงที่ว่าเขาก็ป้องกันของบ้านเขา
เมืองเขาอยู่เช่นกันเขาก็ค้นหาคนป่วยพยายามจะรักษา
ผมก็เรียนเขาบอกว่าคนไทยที่อยู่ฝั่งโน้น
ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนแล้วแต่ถ้ามีความประสงค์อยากกลับ
ลงชื่อแล้วท่านช่วยส่งกลับผมก็จะรับกลับมา
แล้วเข้ามาดำเนินการตามขั้นตอนทางการแพทย์ในทุกเรื่องนะครับ อืม ครับ
ผมแถลงข่าวไว้สักครู่นะครับเมื่อวานข้อมูลท่านยังมาบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
พบเก้ารายนะครับ วัน นี้พบอีกหกรายนะครับ ฮะ
ตอนนี้เชียงรายมียี่สิบหกรายครับ ผมแถลงข่าวไปสักครู่ ครับ
ที่มารับได้ แล้วก็อีก หกรายที่ได้มา นี่ก็คือครับแปลว่าทางครับ
อยู่ในควอรันทีนของเราอยู่ในที่กักของเราแล้วเราก็ตรวจกัน ครับ ครับ
ตรวจแล้วก็เจอนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชา
ก็อยู่ในการควบคุมของเราทั้งหมดนะครับ รวมทั้งที่อยู่ใน ครับ
Quarantine นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายคือ คนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งก็คือเข้ามาโดยกระบวนการทางการทูตและส่งเข้ามาทางศาล
พรมแดนแห่งที่สอง นะครับเราก็มา กักตัวในสถานที่ที่เราเตรียมไว้ครับ ครับ
นะครับ ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ลักลอบหลบหนีเข้ามาซึ่งเราจับได้
แล้วก็มาเข้า quarantine นะครับ มีแค่สิบเจ็ดรายนะครับ ย้อนไป
คนที่ป่วย ยี่สิบหก รายนั้นเนี่ยก็มีหลบหนีเข้ามาก่อนหน้านั้น ห้า ราย
ครับ ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือว่า
ทำผิดกฎหมายคนเข้าเมืองไม่ถูกต้องนะครับ แต่หลังจากนั้นมา
ก็รับมาอย่างถูกต้องโดยการประสานงานโดยชุดประสานงานชายแดน
ไทยพม่าพม่าไทย แล้วในส่วนตัวผมก็ประสานกับผู้ว่าท่าขี้เหล็ก
นะครับเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือและส่งกลับมาตามช่องทาง
วันนี้ผมต้องบอกว่าตลอดแนวชายแดนที่บอกข้ามไปข้ามมานะครับฮะ
เมื่อก่อนอาจจะใช่นะครับแต่นี้ไม่ใช่นะครับ
กองกำลังป้องกันชายแดนกองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่สามโดย
โดยเฉพาะกิจกรมทหารที่สามวันนี้เสริมกำลังเข้ามา
ตอนนี้มีเสริมมาอีกยี่สิบหกชุดบริการ

มีตำรวจนะครับภูทรจังหวัดเชียงราย
ระดมกำลังไปนะครับส่งนอปภไปหนึ่งกองร้อย
ตชดทหารพรานนะครับ ครับ
พื้นที่ตามแนวชายแดนเราซีนกันหมดตอนนี้
ไม่สามารถ ที่จะลักลอบข้ามไปข้ามมาได้ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ อย่างแล้ว ครับท่าน เชิญครับ เชิญครับนะครับ ครับครับ ฮะครับเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ฮะ ฮัลโหล ครับ เมื่อเมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าว่าบอกว่าได้คุยกับผู้ว่าท่าขี้เหล็กคือเดิมเนี่ย
ผมเข้าใจว่าเขากักตัวไว้เพราะว่าเราเข้าเมืองเขาผิดกฎหมาย
เขาไม่ ยอมปล่อยตัวกลับแต่ตอนนี้เขา ยอมแล้วอ๋อไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่กักตัวครับ
คือตอนนี้ประสานว่าใครที่จะกลับมาให้ประสานท่านส่งมา
ตามช่องทางของเราที่คุยกันไว้ ไม่ใช่กักตัวไว้นะครับ ครับครับ
แต่ท่านไปแสดงตัวกับเขาและเขายินดี ที่จะส่งกลับมา อืม
อาจจะถูกปรับตามกฎหมายของเขาก็ว่ากันไป
ท่านไม่ต้องลักลอบนะครับ
ก็ไม่ปรากฏการลักลอบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

แรกตรงนั้นคนเหล่านี้ไม่รู้ว่าตัวเองรับเชื้อก็หนีเข้ามา

ตอนนี้รู้แล้วคนที่อยู่ในอย่างวันจีวันเนี่ย
เขาอยู่เขารู้แล้วเขาน่าจะติดเชื้อเพราะคนเหล่านี้เขาพักรวมกัน
เขาสามารถติดเชื้อได้คือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงมาก
นั้นในวันกี่วันนี้เราก็พยายามคุยกับเขาบอกท่านส่งมา
เราส่งมาแล้วเราเข้ามาตรวจสอบของเรา
ซึ่งก็จะเจออย่างที่เห็นเนี่ยเมื่อวานเก้ารายวันนี้หกรายนะครับ
ก็หมายความว่าเราขอความร่วมมือของพม่าเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับท่านมีข้อมูลไหมครับว่าที่ติดค้างอยู่ในวันจีวัน
และไปทำมาหากินอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วประสงค์จะกลับเนี่ย

ผมสอบถามผู้ว่าเขาบอกประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าคน
ใน วันกี่วันนี้มามาเยอะละมาเยอะนะครับ ร้อย กว่าคน ครับ

ก็เหลือเหลือเหลืออยู่บ้างคือส่วนพวกคนที่เหลืออยู่นี่ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงตัวยังหลบหนี
กลัวจะโทษเขาเพราะว่าโทษเขาเนี่ยเขาจะแรงมากเขาจำขังเลย
แต่ตอนนี้เราคุยเขาบอกว่าเขาจะให้ความร่วมมืออย่างดีก็โทษก็ไม่มากมายนะ
ก็จะส่งกลับมาที่เรานะครับ
ส่วนคนอื่นที่ทำงานก็กระจายอยู่ทั่วไปไม่ได้ความหมายความว่าทำที่วันจีวันอย่างเดียวนะ
นะครับตอนนี้ก็ทำให้เขาได้มีความร่วมมือเกิดขึ้นแล้วครับ

ภายในหมู่บ้านจะมีฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่น
ใครโผล่หน้าเข้ามาแปลกหน้าจะโดนแจ้งอสมเข้าประกอบทันทีเลยครับ ครับ
ครับมาตรการกำลังคนที่เราเอามากักตัวเนี่ยที่จะดูแลเนี่ย
ขณะนี้ที่เชียงรายเนี่ยพร้อมพร้อมเต็มที่
พร้อมเต็มที่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์คือต้องเรียนตรงๆครับท่าน
เราก็กลัวเหมือนกันครับผมเป็นผู้ว่าผมก็กลัวนะครับ
ใครก็กลัวผู้นำท้องถิ่นทุกคนก็กลัวทุกคนโปรเจคป้องกันตัวเองอย่างดีที่สุด
วันนี้ เชียงรายรณรงค์สวมแมสกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ
วันภายใต้รหัสสิบ สิบ สิบสอง ยี่สิบที่ผมกำหนดไว้
คือวันที่สิบที่จะถึงนี้ ครับ
ธันวาเวลาสิบนาฬิกา เดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเนี่ย
จะดีเดย์ในการรณรงค์กันทั้งจังหวัดในการทำความสะอาดนะครับครับ
อำเภอแต่ละอำเภอก็ต้องไปจัดของท้องถิ่นทุกแห่ง
ส่วนรายการทุกแห่งนะครับเวลาสิบโมงแล้วเราก็จะดีเดย์ทำความสะอาด
ในสถานที่ทำงานสถานที่บ้านพักร้านค้าร้านอะไรต่าง
สถานบริการทุกอย่างนะครับ วันนี้เราก็ตื่นตัวกันนะครับเรา
มีคนสงสารผู้ประกอบการกันเยอะพอถึงเวลาจะน่าทำเงินก็มาเจออย่างนี้
ก่อนปีใหม่เนี่ยท่านคิดว่าเชียงรายปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ผมคุยในที่ประชุมไว้เมื่อวานผมแถลงข่าววันนี้ผมแถลงแล้วผมจะแถลงข่าวทุกวัน
ถ้ามีสถานการณ์นะครับให้พี่น้องสื่อได้สื่อไป
เราทำกันเต็มที่ครับภาคเอกชนก็ลงมาร่วมมือกับเรา ครับ
เอกชนเนี่ยเขาถึงขนาดว่าลงขันซื้อยาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มอบให้ผมไปมอบให้ผู้ว่าท่าขี้เหล็กเผื่อขาดเผื่อเหลือ
ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีนะเขาก็มีแต่เราเสริมให้เขาให้กำลังใจ
ซึ่งกันและกันซึ่งเขาก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ
วันนี้ผมคุยกับชาวเชียงรายว่า ปีใหม่ปีนี้ภายใน สิบสี่ วัน
หรือ ยี่สิบแปด วันก่อนถึงปีใหม่เนี่ยถ้าไม่มีเคสที่มันแพร่ระบาด
ภายนอกเหนือการควบคุมเรา แปลว่าจะมีของขวัญอย่างดีให้ชาวเชียงราย
ให้คนประเทศไทยเรานะครับเป็นของขวัญปีใหม่
ผมจะพยายามทำสิ่งนี้ให้ดีสุดครับ ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการครับ
สวัสดีครับท่านครับ ขอบพระคุณครับ ครับ คุณครับสวัสดีครับ
คุณประจนปรัชสกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ